วันนี้เป็นวันที่ตัดสิน คดีของหนู วันนี้ขอให้คดีออกมา ให้ยุติธรรมนะลูกนะ ตามไปฟังด้วยวันนี้ ยายไปพาไปที่ศาลไปรอฟังคดีหนูนะ ไปด้วยกัน ถึงวันหนูแล้ว ได้รับความยุติธรรมอยู่เนาะ
ให้ผลออกมาตัดสินพอใจก็ถึงขั้นประหารชีวิตอะค่ะทุกคนทุกคนนะ คุยกัน
แม่ตักบาทแม่ก็บอกว่าแอมอภัยให้ให้เปรี้ยวด้วยนะ เออเลิกแล้วต่อกัน อย่าจองเวรจองกรรมกันทุกภพทุกชาติ
แม่ใส่บาตรให้แอมแล้วก็ จะอยากจะบอกน้องแอมว่า อโหสิให้เปรี้ยวด้วย

จนกว่าลูกจะกลับออกมา

แต่เราทำใจในในระดับหนึ่งดีใจ
ในระดับหนึ่งตรงที่ว่า อ่า

แล้วทีนี้พอสารท่านตัดสินออกมาแบบนี้

ที่เราโดนด่ามาเป็นปี

เป็นคดีใหญ่ตั้งแต่วันที่

ตามข่าวนี้กันทั้งเอาใจช่วย

การทำหน้าที่ของตำรวจนะคะหรือแม้กระทั่ง

ของบรรยากาศว่าเอ๊ะตกลงถ่ายภาพ

อยู่ในศาลคือข่าวนี้เนี่ยจะอยู่

และวันนี้ที่ออกมาแล้วแต่ค่ะ
ว่าคนจะรู้สึกอย่างไรแต่สารท่าน

ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือตกลง
คดีนี้เป็นคดีที่ฆ่า

เพราะว่าเอาทางฝั่งของ

ก็คาดว่าโทษน่าจะเป็นโทษ
ที่สูงสุดเพราะว่าเขาสูญเสีย
คนที่เขารักไปแล้วก็ดูจากพฤติการต่าง
ก็มองว่าโทษน่าจะเป็นโทษที่

อันนี้ความรู้สึกก่อนที่สารท่านจะอ่าน
แต่ว่าสุดท้ายแล้วสารท่านอ่านมา

สารท่านยกนะคะฆ่าโดยไตรตรอง

ก็มีการลดโทษลงมาทำให้
อย่างที่คุณผู้ชมได้ชมตลอดทั้งวันนะคะ
เปรี้ยวโดนสามสิบสี่ปีหกเดือน

เหนือจากนี้แจ้ค่ะสามสิบสามปีเก้าเดือน
วสิน ยี่สิบสาม ปี สี่ เดือน

คนก็โดนโทษเหมือนกันนะคะหมายถึงว่าข้อกล่าวหาเดียวกัน
บางคนก็โดนไม่ครบตามจำนวนแต่ละคน
ดิฉันไม่ขอลงรายละเอียดแต่ความหมายสำคัญคือว่า
ตกลงคดีนี้เหตุใดจึงไม่เป็นฆ่าโดยไตรตรอง
มิละเมิดอำนาจศาลนะคะขอความรู้ทางกฎหมาย

สิ่งที่ทนายความของครอบครัวแอ๋มมาพูดเนี่ย
คือค่อนข้างเบาใจเพราะว่าสำนวนแน่น
ตำรวจละเอียดยิบแล้วก็มีหลักฐาน
สามารถจะยืนยันได้ว่าเป็นการเตรียมการนะคะ
ในขณะที่วันนี้ลงมาเนี่ยทางฝั่งของผู้สูญเสียเนี่ย
อาจจะรู้สึกค่อนข้างจะแปลกใจสักเล็กน้อย

วันนี้หนึ่งท่านมากับรายการเราไม่ทัน

เพราะอุทธรณ์แน่นอนนะคะสำหรับทนายความของฝั่งแอ๋มนะคะ

ก็คือรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดี

เพราะว่าเดี๋ยวเรานั่งฟังพร้อมกันกับทนายความของแอ๋มนะคะ

คุณจอมขวัญแล้วก็อาจารย์ประเมฆครับ

มีใครโดนข้อหาเหมือนกันบ้างแตกต่างกันบ้าง

แต่ประเด็นใหญ่ที่สำคัญคือ
ทนายจะอุทธรณ์แน่นอนถูกไหมคะ
ทนายอุทธรณ์แน่นอนครับ
ครัวมูลทรครับ
นายนพดลคะดิฉันเข้าใจถูกไหมว่า
ประเด็นที่รอฟังคำพิพากษาวันนี้กันอยู่
โดยเฉพาะฝั่งของครอบครัวแอ๋มเนี่ย
คือว่าจะโดนโทษที่ทางโจทย์กล่าวหาสูงที่สุดไหม

อันนี้คือสิ่งที่รอฟังที่สุดของวันนี้ใช่ไหมคะ

ศาลตัดสิน จำคุกตลอดชีวิตฆ่าโดยเจตนาสองแปดแปด

แต่ว่าสารไปเอาคำรับสารภาพ
ที่เขาบอกว่าทำร้ายร่างกายแล้วพลั้งมือทำให้ตาย

เพราะว่าที่เขารับสภาพ

อ่า เพราะตอนนั้นศพน้องแอ๋มอยู่อยู่ในมือเขานะ อ่า

คือทนายกำลังจะอธิบายว่าที่รับสารภาพเพราะว่า

ควรที่จะได้รับการลดโทษหนึ่งในสามจากตลอดชีวิตลงมาสามสิบสามปี
แล้วก็มาบวกโทษขังหน่วงเหนียวโทษลักทรัพย์ก็เป็นสามสิบสี่ปีหกเดือน
ประมาณนี้ครับคือรับสภาพ
คือรับสารภาพแบบแบบเลี่ยงบาลีนะ
เพราะว่าศพอยู่ในมือเขาอาจารย์ปรเมฆครับคุณจอม
ค่ะ ทนายนพดลที่ฉันถามแบบนี้ก่อนนะคะ
ถ้าดิฉันจำไม่ผิดเนี่ยทนายนพดลยืนยันตั้งแต่ตอนที่มีการสรุปสำนวน
แล้วก็บอกดิฉันว่าสำนวนเนี่ยละเอียด
ตำรวจทำสำนวนแน่นมากด้วยแล้วก็ละเอียดมากด้วย
มีมากกว่าที่แม้กระทั่งครอบครัวแอ๋มมีซะด้วยซ้ำไปหลักฐานเนี่ยนะคะ
แล้วก็รักค่ะเชิญค่ะ
คืออย่างนี้ฮะจริงแล้วเนี่ยการที่เอาน้องแอ๋มขึ้นไปบนรถมีการหลอกลวง
โดยมีมีนกต่อมีอะไร
ร้อยมาที่ขอนแก่นแล้วรายงานกลับไปหาหาจำเลยที่หนึ่งเปรี้ยวแล้วก็เอิญเขาอยู่ต่างประเทศด้วยกันนะ

แล้วรู้ว่าแอ๋มอยู่ขอนแก่นแน่แล้วก็พากันบินกลับมา
แล้วหลังจากนั้นก็จะเอาตัวแอ๋มให้ได้เนี่ยโดย โดยที่โทรหาคนที่ทำงานที่เป็นเพื่อนเขา
วันนี้ศาลก็อ่านคือเป็นเพื่อนของพวกกลุ่มเปรี้ยวนะ

ที่แรกเขาก็จะไปเอาคล้ายๆว่าจะไปเอาตัวที่หอพักเลยนะครับ แต่
แต่พยานที่มาเนี่ยเขาไม่บอกว่าที่ไหนอะเขากลัวเขาเดือดร้อนกัน
สุดท้ายก็เลยไปเจอกันอยู่ที่ร้านเป็นร้านดนตรี นะในในจังหวัดขอนแก่น
มาวางแผนกันที่ที่ที่ร้านขายอาหารอีสาน

หลังจากนั้นเขาก็ให้วสินขับรถ
รถซึ้งขนาดนั้นคือ

บนรถเนี่ยมึงขึ้นรถแน่ ในในสำ โอเคครับ
ว่าเขาก็รับอยู่ว่าจะเอาไปจะไปโยนน้ำก่อน แต่กลัวว่ามันจะอ่ามันจะฟูขึ้นมาคนก็จะเห็น
ศพซื้อซื้อก่อนที่จะขึ้นไปค่ายอะจะชัดเจนนะฮะคือซื้อไปทั้งอุปกรณ์ฆ่า
ก็คือถุงดำถุงดำผูกผูกผูกคอเงื่อนตายเนี่ยถุงถุงดำผูกคอเงื่อนตายเนี่ย
อากาศมันจะไม่มี ค่ะ มันก็ทำให้ตายนะฮะทางทางแพทย์ที่ ที่เอ่อ
เป็นพยานที่ศาลก็ทั้งสองท่านนะฮะ ค่ะ ก็บอกว่า
สู้ว่ามือไปปิดจมูกเพราะว่ามันจะไม่มีเส้นโลหิตรอยตรง บริเวณจมูกหรือว่าหลอดลมต่อมาจาก
แต่คำถามขอย้อนกลับไปก่อน
คือโทษที่แรงที่สุดที่ทางครอบครัวแอ๋มสู้
คือกล่าวหาเขาว่าฆ่าโดยไตรตรอง
เพราะเชื่อในพยานหลักฐานว่า บาดหมางกัน อะเพราะเชื่อ

สามารถจะยันได้ว่าอุปกรณ์ต่างเนี่ย
เตรียมไว้ก่อนที่ตัวแอ๋มจะขึ้นมาบนรถถูกไหมคะ

แต่ทีนี้ดิฉันค่อนข้างงงในข่าวนะ
คือมันมีการให้กลับคำให้การไปมาระหว่างนี้ด้วยเนี่ยนะคะ

ทางกลุ่มผู้ต้องทางกลุ่มเปรี้ยวเนี่ยนะคะ

เชือกมืออุดใช้ถุงดำหรือใช้อะไร
ค่ายเนี่ยโดยที่ว่าตอนนั้น
ทะเลาะกัน พอทะเลาะกันเนี่ยไม่อยากให้แอ๋

แล้วจริงก่อนหน้านี้ทำไมมันมีเรื่องเชือก

คือพอเอาขึ้นรถไปแล้วเนี่ย เขาไปซื้อเชือกสองเส้นระหว่างทาง
แล้วก็ มัดที่มัดที่มือและเท้า แล้วก็ตีแอม ตัวตัวเปรี้ยวหนึ่ง
ใช้หมัดเนี่ยตีแอ๋มจนหน้าบวมหน้าอะไรจนสลบ
แล้วก็เพิ่งมีเอิญเนี่ยเป็นคนปลดเท้า
แล้วก็แจ้เนี่ยเป็นคนจับสองมือไพ่หลังกดลงกับเบาะไม่สู้
เขาคิดว่าเขาจะเอาโยนลงน้ำจะเอาลงน้ำเลยนะจะเอาลงน้ำเลย
แต่กลัวว่ามันศพจะโผล่ขึ้นมาอ่า
ก็เลยวนกลับเข้ามาในเมืองขอนแก่นแล้วก็ที่จะมา
ซื้อวัสดุอุปกรณ์เนี่ยร้านเขาจะเปิดประมาณสองโมงเช้า ซึ่งอันดับแรกเลยก็ซื้อพวกร้าน
ร้านสะดวกซื้อเนี่ยซื้อซื้อดำนะซื้อกาวซื้อหน้ากากอนามัย
อ่าอ่า นะฮะแล้วก็ซื้อปูนซีเมนซื้อเสียมซื้อมีดซื้อเลื่อยธนู
แล้วก็พอขึ้นรถพอขึ้นรถขึ้นไปปุ๊บเนี่ยในระหว่าง
ตัวเปรี้ยวเนี่ยเอาถุงดำมัดคอ มัดคอแอมซึ่งตอนนั้น
ก็เลยบอกว่าตายแล้ว ก็เลยก็เลยพากันเอาไปฝังศพ เออเอางี้นะคะทนายนพดลเอาเอาจุด
เอาเท่าที่ดิฉันเข้าใจและยังคล่องใจ
คือตกลงที่แอ๋มหมดลมหายใจเนี่ย
เพราะมือเชือกหรือถุงดำคะ

ที่นี่ก็เหมือนว่า สารตัดสินมาแล้วว่าตายเพราะ ตายเพราะขาดอากาศจากถุงถุงดำ
มัดที่ข้อหัวแล้วมัดที่คอมัดเงื่อนตาย
ค่ะ ทีนี้คือถ้าในศาลเนี่ยนะคะศาลท่านตัดสินว่าคือแอ๋มเนี่ยตายตอนที่ใช้ถุงดำ
ถุงดำเนี่ยอยู่ในรถก่อนที่แอ๋มจะขึ้นรถครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ถุงดำไม่ฮะถุงดำอยู่ในรถหลังจากที่เขาจะพาไปทาง
ตอนนั้นยังไม่ตายแล้วก็เอากลับเข้ามาในเมืองเนี่ย
ถุงดำเอาขึ้นรถก่อนที่แอ๋มจะตาย

ค่ะทนายค่ะเรียนขอแทรกทนายนิดเดียว
เผื่อที่ฉันถามไม่ตรงเป้าอาจารย์ปรเมฆ
คือจริงดิฉันควรจะต้องถามอะไรต่อหรือควรจะสงสัยอะไรต่อ
ก็มันเป็นประเด็นอยู่ตรงนี้ประเด็นตรงที่ว่า
ถ้าเตรียมเนี่ยการเตรียมอุปกรณ์เตรียมก่อน
คือสารอาจจะมองว่าต้องเตรียมก่อนการที่เรียกเปรี้ยวขึ้น

ว่าจริงแล้วมันฟังว่าเตรียมถุงมาก่อนหรือเตรียมถุงทีหลัง
ครับ

คือทนายเนื่องจากถ้าตามข่าวเนี่ยเอางี้เรียน
เอาทิ้งข่าวของเก่าทิ้งก่อนเลยนะคะเอาเท่าที่ข่าวออกมาวันนี้ที่มีการตัดสินนะคะ
ทนายคือตกลงแล้วเนี่ยเปรี้ยวใช้มืออุด

หรือยังไงที่เอาที่ในศาลนะคะ
ในคำพิพากษาไม่มีคำว่าใช้ตรงใช้มือไปอุดปากอุดจมูก ไม่มี
คือการใช้มืออุดปากจุดจมูกนี่
ก็เหมือนว่าเป็นทางสู้ของจำเลยซึ่งสาร ไม่พินาไม่ให้น้ำหนัก
เพราะว่าการตายจากแพทย์เนี่ยนะฮะก็คือ

เพราะฉะนั้นมันอยู่แค่ตรงถุงดำถูกไหมคะทนายนพดลค่ะ

คือคืออย่างทนายทนายอย่างผมผมเนี่ย
ก็คือสองสามชั่วโมงตั้งแต่ตีห้าเนี่ย
จนถึงสองโมงเช้าที่คุณมาซื้อถุงดำเนี่ย
นั่นแหละฮะคือการที่คุณจะฆ่าผมเข้าใจแล้ว
ทนายถุงดำเนี่ยเขาซื้อที่ไหนคะ
ถุงดำที่ ซื้อที่ร้านสะดวกซื้อที่ที่โรงเรียนทันใกล้
ใกล้กับร้านขายวัสดุที่จะไปทำลายศพ ค่ะร้าน

ร้านสะดวกซื้อที่ไปซื้อถุงดำเนี่ย

เวลาสู้กันในศาลเนี่ยถุงดำเอาขึ้นมา
เพื่อใช้ฆ่าหรือเอาขึ้นมาเพื่อใช้อำพลางศพ
เอาขึ้นมาเพื่อใช้ฆ่าแล้ว
อากาศเพราะตรงนี้ศาลก็ตัดสินว่าตรงนี้
แต่สารท่านท่านวินิจฉัยว่า

น่าจะเกิดมาจากการทะเลาะกัน

ซึ่งซึ่งประเด็นนี้แหละที่ทนายจะต้อง
อุทธรณ์อย่างละเอียดว่า ครับ

ในการเอาตัวรอดของจำเลยทั้งหมดนะฮะ
ก็เลยฆ่าแอ๋มซะเนี่ย

ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ลงไปซื้อถุงเนี่ย

สลบแต่ยังไม่ตายครับเพราะว่าวศินจะเป็นพยานตลอด

เพราะว่าถูกตีตั้งสามชั่วโมงแล้วถูกสามคน

แล้วก็พาจะไปอีกจังหวัดหนึ่ง

ซื้อถุงอีกทีนึง กลับมาซื้อถุงแล้วศาลก็อ่านว่า ตอนนั้นเนี่ยมีเชือกนะฮะพันธการไว้ที่ที่ขาสองข้างแล้วก็ที่มือพอถุงดำผูกคอปั๊บเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอาถุงดำออกจากตัวเองได้ก็เลยได้ตายครับ ผมครับ ครับ อ๋อเข้าใจละโอ เค อ่า อะ ค่ะทนายนพดลนิดเดียวนะคะอยู่ด้วยกันก่อนทั้งรายการนะคะอาจารย์ ปรเมศค่ะ ครับ คือคือ
คือประเด็นผมเข้าใจอย่างนี้นะประเด็นเนี่ยสารก็มองมุมหนึ่ง
ทนายนพดลก็มองมุมหนึ่งอีกฝั่งก็อ้างข้อแก้ตัว
มันอาจจะอยู่ตรงที่ว่าตอนซื้อถุงเนี่ยที่คุณจอมขวัญถามว่า
ซื้อถุงมาทำอะไรประเด็นมันอยู่เนี้ย
ซึ่งสารอาจจะมองเหมือนที่คุณจอมขวัญถามว่าซื้อถุงมาทำนั่นหรือเปล่า
แต่ท่านทนายนพดลบอกมันใช้เวลานาน
ใช้เวลานานในการตัดสินใจไปซื้อถุง
ท่านทนายนพดลจึงมองว่าตรงนี้แหละที่เป็นการไตร่ตรองเตรียมฆ่า
โดยเอามาผูกคอใช่ไหม
ส่วนสารผมไม่แน่ใจว่าสารท่านอาจจะมองเป็นว่า
ถุงเนี่ยเตรียมมาเพื่อการอำพลางศพประเด็นมันอยู่ตรงนี้
แต่ท่านบอกท่านต้องอุทธรณ์อย่างละเอียดนี่ไง
แต่ทีนี้นะคะทนายนพดลถ้าที่ฉันสรุปผิดรีบบอกนะคะ

คือกำลังจะบอกว่าสิ่งที่พูดกันในศาลเนี่ย
คือคือพอมีการทะเลาะกันเสร็จแล้ว

ถูกทำร้ายแล้วก็ถูกมัดมือมัดเท้าถูกไหมคะ

พอถูกมัดมือมัดเท้าเนี่ยยังไม่สิ้นลมหายใจนะคะ

แล้วในจังหวะก่อนที่จะซื้อถุงดำเนี่ย
มีเวลาประมาณ สองสาม ชั่วโมงที่ฉันสรุปถูกไหมคะ?

คำพูดแอ๋มคำพูดแอ๋มมันออกมาตอนไหน
ที่ไปขู่เปรี้ยวที่เปรี้ยวบอกว่าเหมือนกับ
โมโหขึ้นมาอะไรเนี่ยค่ะก็เลยลงมือ
คือก่อนที่จะไปลงซื้อถุงดำเนี่ย
ว่า ว่าเหมือนกับว่า แต่บอกว่า คืออย่างนี้เขาเอาคืออย่างนี้ท่านผู้พิพากษาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่า
เปรี้ยวเนี่ย จะปล่อยแอมลงรถแล้วแต่แอมบอกว่าอ่า
ถ้าปล่อยลงรถถ้ารอดไปได้ ก็จะกลับมาฆ่าผมอยู่
ซึ่งมันเป็นคำให้การของจำเลย แล้วก็จำเลยเนี่ยสู้ว่า
ถุงดำเนี่ย ไม่ได้เอาไปรัดคอตาย แต่ว่าตายแล้วตอนผ่าศพ
ปรากฏว่าทีมทีมของเปรี้ยวทั้งหลายแหล่
กลัวกลัวกลัวหน้าศพไม่อยากเห็นหน้าศพก็เลยถุงดำไปมัดทีหลังตอน
ข้อต่อสู้อันนั้นข้อต่อสู้ ข้อต่อสู้ของฝั่งจำเลย ครับ ก็แต่
แพทย์จะเป็นคนชี้ว่าคนเราเนี่ย
จะตายเพราะอะไรบ้างใช่ไหมคะ ขาดอากาศ
คือคือแล้วแล้วในคำพิพากษาก็ก็ชี้ชัดนะว่าที่จำเลยสู้มาเนี่ย
บอกว่ามือเนี่ยคือตอนนั้นทะเลาะกันไม่อยากให้ทะเลาะก็เลยเอามือไปอุดปากอุด
จมูกอะ อืม อ่าทนายนพดลค่ะ ไม่มีแผลตรงนั้นเลยฮะ อ๋อ

นายนพดลค่ะเดี๋ยวขอพักโฆษณาแวบเดียว

ว่าในแง่ของโจทย์ต่อสู้อย่างไร
จำเลยต่อสู้อย่างไรที่สารท่านลงแบบนี้นะคะ

ยังอยู่กับทนายนพดลและอาจารย์ปรเมฆนะคะ

น่าจะเป็นข้อต่อสู้ที่สำคัญที่สุดในศาล
เพื่อชี้ว่าจะเข้าไต่ตรองหรือไม่ไต่ตรองใช่ไหมคะ

แต่ทีนี้พอสารท่านยกเรื่องไต่ตรอง

คือหลังจากนี้พอทนายอุทธรณ์เนี่ยจะยากไหมคะ?

ก็มาจากอันเดิมที่ที่อาจารย์ประเมฆพูดเมื่อกี้นะฮะที่อย่างเงี้ย
ผมผมผมจะเข้าไต่ตองเพราะว่า
การเดินลงไปซื้อถุงดำในร้านเซเว่น
จุดประสงค์เพื่อจะเอามาฆ่าคนแล้วเดินกลับขึ้นมาบนรถแล้วมาบีบคอ

จริงแล้วการฆ่าสองพันแปดนี้คือโมโหทะเลาะกันนะ
ขณะนั้นปรากฏว่ามีมีดอยู่แถวนั้นหยิบมาแล้วก็แทงเลย

แต่อันนี้แต่แต่ดิฉันต้องสรุปว่าอันนี้คือข้อต่อสู้ที่ทางฝั่งแอ๋มเนี่ยจะสู้ถูกไหมคะ
ทางทางทางฝ่ายผมที่จะคัดค้านคัดค้านการวินิจฉัยในจุดนี้ว่าต้องเข้าไตร่ตรอง ในขณะที่
ในขณะที่ทางฝั่งจำเลยเนี่ยนะคะ
สิ่งที่เขาสู้เนี่ยคือเขาพยายามจะบอกว่ามันไม่ได้ถูกเตรียมมาครับ
เพราะว่าคือถ้าเข้าไต่ตองสูงสุดต้องประหารชีวิตใช่ไหมคะ

ไม่ใช่ถ้าไตรตรองมันประหารชีวิตสถานเดียว
ก็คือว่าเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ให้เข้าไต่ตองก็เลยต้องพิสูจน์กับสารว่าเปล่าไม่ได้มีการเตรียมมา
ทุกอย่างมันเกิดจากอย่างนั้นอย่างนี้โดยเฉพาะคำพูดของแอ๋มเป็นตัวเราทำให้เปรี้ยวลงมือหนัก

ซึ่งทนายนพดลค่ะ เวลาขึ้นไปศาลอุทธรณ์แล้วเนี่ย เราใส่อะไรเพิ่มเติมกว่านี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ เรามัน
จริงแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็เป็นต้องต้องเป็นต้องเป็นหลักฐานใหม่จริงๆนะครับหลักฐานใหม่ที่เกิดขึ้นเพิ่งรู้นะ แต่ ค่ะ
การต่อสู้ของจำเลยไม่ได้รับสภาพว่าฆ่าสองแปดแปด
คือไม่ควรจะได้รับการลดโทษเพราะว่าเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้รับว่า

เขาจะสู้ให้เขาหลุดหรือว่าโทษต่ำสุดคือ ต่ำสุด ไปรับตามสองเก้าศูนย์
มาลงมาเอาตรงนี้มาลดจาก จำคุกตลอดชีวิตมาเหลือสามสิบสามปีเนี่ย ซึ่งผมไม่ไม่เห็นด้วย ครับ อ่าโอเค
ทีนี้ทนายคะเรียนขอมาทางอาจารย์ประเมฆนิดเดียว
คือเรื่องของพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ว่าไตรตรองหรือไม่ไตรตรอง

ก่อนคำพูดแอ๋มหลังคำพูดแอ๋มเนี่ยอันนี้ในแง่ของการสู้เนี่ย
ทางทนายนพดลทางครอบครัวแอ๋มสู้ยากไหม
เพราะในรถมีแต่คนที่เป็นจำเลยทั้งนั้นเลย
คือคดีนี้มันไม่มีประจักษ์พยานที่จะมาอยู่ฝั่งของผู้ตายใช่ไหม
มันมีแต่อยู่ฝั่งฝั่งผู้ฝั่งจำเลยใช่ไหมมันก็ยากเหมือนกัน
แต่ว่าที่ท่านทนายนพดลอธิบายมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ
เขาบอกว่าจริงโดยปกติการไตรตรองเนี่ยมันควรจะเตรียมก่อนที่จะรับตัวผู้ตาย

แต่ตอนนี้ท่านกำลังบอกว่าไอ้เนี่ยมันสลบแล้วมันยังไม่ตาย
มันสลบแล้วแล้วมันยังไม่ตายจะเอาไปทิ้ง
เอาไปทิ้งเสร็จแล้วจะขับออกไปอีกเมืองในกรสินใช่ไหมครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ขับกลับมาแล้วก็มาคิดแล้วก็ไตรตรองที่ท่านกำลังบอกเนี่ย
คิดและไต่ตรองไปซื้อถุงเนี่ยมาครอบคอครอบหัว
อันนี้เขาบอกอย่างงี้อ่าแต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าอ่า
สารก็มองว่าไอ้การขาดอากาศหายใจเนี่ยเพราะถุงมันรัดแน่น
ตรงนี้คือคือประเด็นที่เขาต่อสู้ก็เป็นประเด็น
คือข้อที่จริงมันยุติล่ะข้อที่จริงมันยุติว่า
ขาดอากาศหายใจ โดยถุงอันนี้
ปัญหาก็คือว่าการเอาถุงอันนี้มาใช้เนี่ยเป็นการฆ่าโดยไตรตรองหรือไม่ไตรตรอง
ส่วนที่จำเลยก็ต่อสู้ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามสองเก้า
สารก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว ใช่ไหม
ค่ะคือเอางี้นะคะคือทางทางฝั่งจำเลยเนี่ยสู้สู้เบากว่าฆ่าโดยเจตนาด้วย

คือถ้าภาษากฎหมายก็คือฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา
คล้ายกับคดีวัยรุ่นเตะคนแก่ตกรถทำนองนั้น

ในขณะที่ทางฝั่งโจทย์สู้สูงสุดก็คือ
ฝั่งโจทย์ก็คืออายการเขาฟ้องฆ่าโดยไตรตรอง
และท่านทนายนพดลก็เข้าร่วมเป็นโจทย์ก็สู้แบบเดียวกับ
ก็ฟ้องเอาแบบฟ้องของอายการคืออยากให้ลงแบบไตรตรอง
แต่ทีนี้วันนี้ที่สารท่านตัดสินเนี่ยคือมันเป็นข้อกล่าวหาแล้วก็โทษ

ทีนี้ลงตลอดชีวิต
เมื่อสักครู่นี้ที่ทนายพูดตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยบอกว่า
คือการรับสารภาพหรือให้การเป็นประโยชน์เนี่ย
ไม่ควรจะได้รับการลดโทษ
คือไม่น่าจะเป็นเหตุของการลดโทษ
เพราะหนึ่งบอกว่ารับจำนวนต่อหลักฐาน
แต่จริงเนี่ยที่ท่านทนายพูดทนายนพดลพูดเนี่ย
คือเขาไม่ได้ให้การเป็นประโยชน์ว่าเขารับสารภาพตามฟ้อง
แต่เขาให้การในข้อเท็จจริงปฏิเสธว่าไม่ได้ทำตามฟ้อง
แต่ให้การเป็นประโยชน์เฉพาะตรงที่ว่าเขาลงมือทำ
โดยอ้างว่าทำร้ายร่างกาย
ผมเข้าใจถ้าท่านนพดลพูดพูดบอกมันไม่ใช่รับสารภาพ
ว่าตัวเองตั้งใจฆ่าเอาแค่นี้ตัวเองแค่ทำร้าย
ท่านก็บอกว่าไอ้อย่างนี้ไม่ควรจะเอามาเป็นเหตุลดโทษ

อ่าถูกไหมคะทนายนพดล

คือท่านจะบอกว่าคือที่ต้องรับเนี่ยก็เพราะหลักฐานมันบานขนาดนี้
จะไปปฏิเสธอะไรอย่างนี้ใช่ไหมภาษาชาวบ้านดิฉัน
คือหลักฐานมันชี้เป้าแล้วว่ากลุ่มคุณทำให้เขาตาย

ผมเข้าใจว่าท่านนพดลคงจะบอกว่า
ถ้ารับสารภาพว่าฆ่าคนตายโดยเจตนา

แต่นี่ที่ไปรับมันไม่ได้รับสองแปด

ถ้าภาษากฎหมายเขาเรียกปฏิเสธ

ใช่ครับใช่ท่านอาจารย์สุดยอดนะฮะ อ๋อ
การได้ลดโทษไม่ควรจะได้

ไม่ไม่ไม่ได้เลยเขาสู้จนถึงวันสุดท้ายเลยครับ

ครับ อ่าใช่ไหม แล้ว

อุทธรณ์ไม่ให้สารท่านลดโทษด้วยป่ะคะ?

ไปตามฟ้องก็คือให้ลงที่
สองแปดเก้า ส่วนจำเลยเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะอุทธรณ์ยืนยันตามเดิมสองเก้า
ไม่ได้เกตนาคาไม่น่าจะลงตลอดชีวิต
และไม่น่าจะ ถึง สามสิบสามปีน่าจะเป็นสอง อ่า อ่า
ศูนย์ซึ่งสองเก้าศูนย์ทำร้ายร่างกาย
มันโทษมันไม่ไม่ถึงตลอดชีวิตนะฮะ ค่ะ
ยี่สิบปีอ่าทีนี้เดี๋ยวขอพักอีกครู่เดียว
ทนายนพดลเดี๋ยวขอกลับมาเรื่องอุทธรณ์

เพราะว่าเอาเข้าจริงตลอดตั้งแต่เกิดเหตุนะคะอาจารย์
จนกระทั่งสารท่านตัดสินวันนี้สารชั้นต้นเนี่ยนะคะ
คิดว่าใส่ทั้งหมดแล้วอะอาจารย์คือใส่ทั้งหมดแล้วอะ
ข้อเท็จจริงมันอยู่ที่ศาลชั้นต้นสืบหมดแล้ว
แต่ที่ท่านทนายนพดลพูดเนี่ยท่านกำลังจะอธิบายความ
ว่าท่านไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาที่มองที่วินิจฉัยอย่างนั้น
ท่านจะใช้เหตุผลที่บอกว่าเขียนอย่างละเอียด
อันนี้จะใช้ในอุทธรณ์ สัก ครู่ค่ะคุณผู้ชมนี่แหละเขาจะใช้ใน อุทธรณ์
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกมาสักครู่นี้นะคะจริงแล้วมีการพูดถึงประเด็นนี้มาตั้งแต่ตอนที่
ก่อนจะขึ้นศาลซะด้วยซ้ำไปนะคะอาจารย์ปรเมฆว่าในแง่ของประจักษ์พยานไม่มีเลย
ทางฝั่งผู้เสียหายไม่มีไม่มีเลยเพราะว่าบนรถก็มีแค่ผู้ตายกับคนลงมือ
พวกจำเลย ครับ เท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่อย่างที่ทนายนพดลบอกเมื่อสักครู่นี้
ถูกไหมคะทนายว่า มันมันมันเป็นเรื่องที่ถูกเล่าโดยจำเลยอะ คือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเหตุผล
ทำไมถึงฆ่าแอ๋มพูดว่าอะไรมีอารมณ์แบบไหนทำอะไรกันบ้างบนรถเนี่ย
ว่าพอพอผู้ต้องหาคนหนึ่งที่โดนจับเข้ามาได้คือวสินเนี่ย

วัสดุอุปกรณ์ทั้งวัสดุอุปกรณ์การฆ่าแล้วก็ทำลายศพเนี่ย ต้องก็จะมีวงจร
ปิดที่เขารู้ว่าไปเปิดจุดนี้ได้เลยเนี่ยก็เป็นคำให้การ
แต่ว่าในคำให้การตรงนี้กลายกลับเป็นว่าในมุมหนึ่ง
ไปเป็นน้ำหนักเนี่ยโดยเฉพาะที่ว่าเป็นคำพูดของคนตายเนี่ย
คือเป็นการบอกเล่าว่าแอ๋มเนี่ยไปด่าเปรี้ยวถึงว่าแม่ของเปรี้ยวเนี่ย
โทษนะแต่ออกออกไล่บอกไม่รู้ อ่าไม่เป็นไรก็คือด่าด่าแม่เขาอะ
แม่เขา แล้วก็มีคำพูดหลายครั้งเลยที่บอกว่า
เขาจะปล่อยลงอยู่แล้วเขาจะปล่อยลงอยู่แล้วแต่ว่าทางนี้ไปบอกว่า
ถ้าปล่อยแล้วจะกลับมากลับมาฆ่าเขาเนี่ยซึ่งซึ่งผู้ต้องหาเนี่ย
สัญชาติยานเขาก็คือยังไงก็ต้องอยู่ในนั้นแหละ
ไม่มีใครรู้ใครเห็นด้วยเขาก็เขาก็ต้องพูดเพื่อเอาตัวรอดอยู่แล้วฮะ
แต่ว่าทางด้านวิทยาศาสตร์ด้วยทางด้านหลักฐานด้วย
ทั้งว่านวงจรปิดด้วยทั้งด้านอุปกรณ์ต่างที่ได้มันรัดรัดมากเลย
ครับผมทนายทนายนพดลคะอย่างนี้คือตกลงเนี่ย
มันสามารถพิสูจน์ได้ชัดไหมว่านอกเหนือนอกเหนือนะคะ

มันมีอุปกรณ์อะไรที่ถูกพูดถึงในการพิจารณาคดีอีกไหมคะ?
ก็มีเชือกครับเชือกที่ผูกผูกนะฮะ
แล้วก็มันมีรูปภาพที่เป็นเชือกผูก
ตอนที่เขาไปหั่นแล้วเอาไปนั้นเนี่ย

คือแขนเนี่ยออกเพราะเขาตัดแขน
แต่ก็มีร่องรอยเชือกต้องมีร่องรอยเชือกที่แขน

เชือกเนี่ยถูกใช้ตรงไหนของแอ๋มบ้างคะ

คอคอนี่เป็นถุงดำก็ยังติดอยู่
ตอนตอนที่เอาศพไปทิ้งก็ยังติด
ทีนี้พอมีถุงดำมีเชือกแล้วมีอะไรอีกคะ
ในที่ที่ที่อยู่ที่ตัวแอ๋มใช่ไหมที่ที่ตายใช่ไหม ค่ะมีอีกไหมคะ

ก็มีแค่นี้ตายเพราะว่าขาดอากาศจากถุงดำนะฮะ
ทีนี้ทั้งหมดอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นถุงดำเชือกและอุปกรณ์
ไม่ว่าจะเป็นที่ใช้เลื่อยใช้ใดก็แล้วแต่เนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยถูกซื้อในเวลาเดียวกันไหมคะ?
ถูกซื้อร้านร้านติดกันคือลงไปซื้อปูนซีเมนก่อน

มีปูนซีเมนมีถังที่จะ
เป็นถังถังถังดำนะฮะถังน้ำนะฮะ อ่าอ่าค่ะ
แล้วก็มีเสียมนะฮะ
มีเสียมและมีมีดแล้วก็เลื่อยสนุก
อันนี้ซื้อร้านวัสดุแล้วก็ มาร้านสะดวกซื้อครับ อ่า
ค่ะคือซื้อซื้อร้านใกล้กันทั้งหมด
แล้วก็ซื้อในเวลาพร้อมกันถูกไหมคะ
คือไล่เลียงเวลาติดกันคือซื้อช่วงเดียวกัน
ครับช่วงช่วงประมาณแปดโมงเช้าของวันที่ยี่สิบสี่ฮะอ่า
ซึ่งตรงนี้มีคนสามารถพิสูจน์ได้

กำลังจะบอกว่าคือสามารถพิสูจน์ช่วงเวลาในการซื้อได้ถูกไหมคะ
ให้การเขาจำได้หมดนะครับไปทำแผนด้วยครับ
เจ้าของร้านเขาก็มาชี้ตัวที่ที่ศาลด้วยนะครับ

คือตกลงเรื่องนี้มันสามารถจะใช้ไปพิสูจน์อะไรกันในอุทธรณ์ต่อไหมคะ

ผมเรียนท่านนพดลมันอาจจะมีปัญหาอยู่นิด

การซื้อถุงพร้อมกับอุปกรณ์ชำแหละเนี่ย
มันมันแปลว่าอะไรอันที่หนึ่งนะ

ฆ่าแล้วไปไปชำแหละศพ

มันตายก่อนแล้วแล้วเขาถึงจะไปทำลายศพ
มันอยู่ประเด็นประเด็นมันพันกันหมดอะ

คือถ้าถ้าฟังว่าซื้อไปเนี่ย
คือสารท่านอาจจะฟังว่าซื้อไปเพื่อเอาถุงไปเก็บศพหรือเปล่า

แต่ว่าแต่ว่าเพราะอาจเป็นการซื้อพร้อมกัน
เชือกเชือกมีเวลาเราพูดถึงเชือก
มันมีเชือกแค่เชือกเดียวถูกไหมคะ?
คือเชือกที่ใช้มัดมือและมัดขาใช่ไหมคะ
เชือกนี้ซื้อระหว่างที่จะออกไปทาง
อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะซื้อ ก่อนฮะอืม

เชือกนี่ซื้อตอนตอนนั้นสลบแล้วเอาเชือกขึ้นไปมัดอีกครับเอา
ตอนตีกันตีกันแล้วก็ให้เอิญกับแจ้
เนี่ยเออนี่กดขาไว้มันจะอยู่ช่อง
มันจะขยับตัวไม่ได้นะอยู่ในช่องของที่ที่เบาะหลังรถ

ทีนี้เดี๋ยวนะคะคืออุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ย
เชือกเป็นอย่างเดียวที่ซื้อแยกจากส่วนอื่นใช่ไหมคะ

เพราะนอกนั้นจะไปซื้อช่วงเดียวกันกับถุงดำหมดใช่ไหมคะ

พรุ่งนี้ทนายบินมานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาว่ากันต่อเพราะว่ามันมีรายละเอียดที่เรา ค่ะ ครับผม อาจารย์ ปรเมศมาด้วยฮะ พรุ่งนี้
พวกนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะติดตรงไหนท่านวิเคราะห์แล้วก็จะเป็น วิชาการให้ผมในการเขียนคำอุทธรณ์ด้วย
คืออย่างนี้ค่ะคือจะได้เข้าใจร่วมกันอาจารย์ประเมศช่วยไม่ได้สิ ให้มาวิเคราะห์ร่วมกัน
ทนายนพดลค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันแล้วคิดว่าถ้านัดได้เนี่ยนะคะก็น่าจะให้คุณพ่อคุณแม่แอ๋มมานั่งคุยด้วย

อย่าลืมว่ามันมีรายละเอียดอื่นที่เราคุยกันตั้งแต่ก่อนที่จะสรุปสำนวนก่อนที่จะขึ้นศาลอีกหลายอย่างเลยนะคะ
เดี๋ยว มาละเอียดกันอีกครั้งพรุ่งนี้นะ ทนายขาวันนี้ขอบคุณก่อนนะคะ สวัสดีค่ะค่ะ อาจารย์ปรเมศค่ะช่วงท้ายแล้วค่ะ ครับครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ ครับ
อาจารย์แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าเขาพูดอะไรบ้าง
แต่สิ่งที่มันจะบอกได้เอางี้ทางฝั่งแอ๋มก่อน
คือว่าตอนที่คนเห็นลงรถไปซื้อเชือก
กับตอนที่คนเห็นลงรถไปซื้อถุงและอุปกรณ์อื่น
ใช่มันมีความสัมพันธ์กันหมด
แต่มันก็ต้องไปง้างไปง้างกันกับคำพูดที่ถูกเล่าโดยจำเลยด้วยนะ
เพราะในรถจะอธิบายทั้งหมดว่าอะไรมันเกิดขึ้นเพราะอะไร

ใช่คือคดีนี้นะพรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ได้อยู่มานะ
แต่ผมบอกให้ฟังเลยว่าจริงแล้วเนี่ยมันต้องไปวิเคราะห์คำให้การของจำเลยทุกคน
ว่ามันสอดรับกันไหมตรงกันไหม
คนถ้ามันเสริมแต่งมันไม่ตรงกันหรอกนะ
แล้วมันจะลางเรืองลางเรืองแต่ฟังดูที่บอกว่าไปเจอกับไอ้เครื่องทำองค์สำอาง
ซึ่งซึ่งผู้ชายคนนั้นพาไปชี้อันนั้นก็อาจจะเป็นประโยชน์แก่เขา
เราจึงเห็นว่าสารลงโทษไม่เท่ากัน ใช่ไหมอ่า
อาจารย์ในโอ้โหเดี๋ยวนะ อย่างที่ผมบอกไงพอไปพอฟังว่าซื้อวัสดุที่ชำแหละ
ซื้อปูนเสร็จแล้วมาซื้อถุง อันนี้มันอาจจะกลายเป็นว่า เตรียมจะไปชำแหละ
เพราะเข้าใจว่าตาย นะ ทีนี้ไอ้การขาดขาดอากาศหายใจเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าขาดอากาศหายใจ
โดยถุงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าการวินิจฉัยเนี่ยผมเชื่อเลยว่าต้องไม่ต้องไปดู
ไม่ต้องไปดูอะไรล่ะดูดูรายงานชนะสูตรพลิกศพเนี่ย
ต้องบอกว่าขาดอากาศหายใจทีนี้จะดูว่าจะใช้ถุงไหม
ตอนศพพบศพใส่ถุงจริงแต่มันมีร่องรอยตรงคอไหม
ซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้คุย ซึ่งอาจารย์ค่ะไม่รู้เดี๋ยวดิฉันจะพยายามสับหลีกคิวกับอาจารย์ให้ได้ด้วย เราไม่รู้เราไม่รู้ครับ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่ข่าวออกมาเนี่ยเราอาจจะเห็นบทสรุปของข้อกล่าวหาแล้วก็บทลงโทษนะคะ
แต่ถ้าสมมุติคนย้อนกลับไปดูพฤติการแล้วก็เรื่องเล่าต่างก่อนที่จะสรุปเป็นสำนวนแล้วก็ขึ้นศาลเนี่ย
มันมีรายละเอียดอีกเยอะแล้วก็รวมถึงวิธีการสู้วิธีการสู้ในศาล
ต่อสู้คดี อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ความยากอยู่ที่ทางแอมนะ ความยากอยู่ที่ทางผู้ตาย
ใช่ มันมีไม่มีประจักษ์พยานอยู่ฝั่งนี้อัน ที่หนึ่งนะ เพราะเรื่องเล่าอยู่ในรถใช่ก็ อ่า
ส่วนการลดโทษหรือไม่ลดโทษผมเข้าใจแหละทางทนายหรือทางญาติคนตาย
เขามองเห็นว่าตอนถูกจับนี่ก็ยังน่าละลื่นเซลฟงเซลฟี่กับตำรวจอะไรทำนองนี้
และไม่ได้สำนึกโดยตรงนะครับแม้กระทั่งไปการนำชี้ที่เกิดเหตุ
ถ้าเรากลับไปดูภาพเราจะเห็นอะไรบางอย่างซึ่งอาจทำให้ฝ่ายคนตายนี้ไม่สบายใจ
วันนี้หมดเวลาของรายการคุณผู้ชมคะแต่พรุ่งนี้ทนายนพดลมาและคิดว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะมาได้ด้วยนะคะ
จะมาพูดให้ฟังกันอีกรอบส่วนอาจารย์ปรเมฆเดี๋ยวขอ ก็อาจจะต้อง ใช้โฟนอินเข้ามา
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ค่ะครับยินดีครับสวัสดีครับ
หมดเวลาของถามตรงค่ะคุณผู้ชมชมรายละเอียดได้ต่อเลยกับ